มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็เดินทางไปถึงที่อิราณแล้วนะคะ
เพื่อเตรียมที่จะทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ที่สี่พบกับอีรักที่สนามกลางติดตามได้จากของรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
ช้างศึกทีมชาติไทยก็เดินทางถึงประเทศอิราณเรียบร้อยนะครับ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจในนัดที่สามครับซึ่งยังคงต้องรอลุ้นความฟิตของธนบูลเกษารัฐ
รวมไปถึงประทุมชูทองครับว่าจะสามารถลงสนามในเกมวันที่ สิบเอ็ด นี้ได้หรือไม่ครับ
ช้างศึกทีมชาติไทยได้ออกเดินทางจากกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
สู่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน เพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ สี่ กับทีมชาติอิรัก
ก่อนจะเดินทางถึงสนามบินอิหม่ามไมโคนีประเทศอิหร่าน
ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญซือใหญ่ของทีม
เปิดเผยถึงกรณีที่ประทุมชูทองและธนบูลเกษารัฐ
มีอาการบาดเจ็บและต้องรอเช็คความฟิตกับเกมอีรัก
แต่อย่างไรก็ตามจะไม่เรียกผู้เล่นมาทดแทน
เพราะยังมีผู้เล่นที่พร้อมจะจับคู่กันได้
อย่างกรวิทย์นามวิเศษและอดิศรพรหมรัก
พร้อมกันนี้ยอมรับว่าอิรักชุดนี้ไม่เหมือนกับรอบที่ผ่านมา
ยอมรับว่าขณะนี้มีอาการข้อเท้าพลิก
ซึ่งยังต้องขอดูอาการอีกครั้งว่าจะลงสนามในเกมกับอิรักได้หรือไม่ ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องลองเอ่อลงสนามก่อนแล้วก็เตะบอล จึงถึงจะรู้ว่าแบบ เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เดินก็ยังมีขัดๆบ้างเสียวๆบ้างลงน้ำหนัก พลิกซ้ายพลิกขวาเงี้ย
โดยทัพช้างศึกจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมครั้งแรกที่ประเทศอิหร่านในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกจากประเทศอิหร่าน
แล้วก็รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างแน่นอน
ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาในการเก็บคะแนนแรกเหนือทีมชาติอิรัก สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ